ดิฉันพาคุณผู้ชมมาเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับวัดด้วยเช่นเดียวกัน
แต่เป็นวัดแล้วมีหลวงตาไปร้องเรียนบอกจำวัดไม่ได้เลย
บินทบาทนี่ก็แทบจะไม่มีแรงเพราะว่าจำวัดไม่ได้เลยค่ะ
เนื่องจากสถานบันเทิงที่อยู่ใกล้วัดเสียงดังมาก
ครั้งนี้ก็เลยมีทั้งหลวงตาและชาวบ้านไปร้องเรียนค่ะ อืม
ถ้าเราต้องเจอสภาพแบบนี้ทุกคืนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคุณนัทพงศ์
ชาวบ้านกับหลวงตาวัดโพธารามที่อำเภอเมืองอุดรธานีเลยไปร้องกับสายใหม่ต้องรอดนะคะ
คนเยอะจริงแล้วคึกคักมากนะบอกสถานบันเทิงในตลาดอุดรไฮเทคไนท์บาซ่า
เปิดเพลงเล่นดนตรีเสียงดังมาก
พระสงฆ์จำวัดไม่ได้ตื่นบินทบาทแทบไม่ไหวจะแย่กันหมดแล้ว
เนี่ยค่ะก็ไปร้องกับเทศบาลนครอุดรนะคะคือเทศบาลนครอุดรก็ลงไปตรวจจริงนะคะไปตรวจสอบ
แต่ว่ามันไม่ดีขึ้นนะเขาบอกเสียงยังดังเหมือนเดิมเหมือนไม่มีการแก้ไขนะคะ
เราลงไปดูกันบ้างค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปที่กุฏิหลวงปู่วิทูลสุมมโนนะคะ
เป็นพระลูกวัดโพธิวรารามที่เขตเทศบาลนครอุดรธานี

ห่างจากอุดรไฮเทคไนท์บาซ่า ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง
หลวงปู่บอกบวชมาสามสิบสองพันศาแล้วจำวัดอยู่ด้านล่าง
กลางคืนเนี่ยต้องทนฟังเสียงสถานบันเทิงเปิดเพลง
ดังตั้งแต่สามทุ่มถึงเที่ยงคืน
ดังขนาดไหนดังจนกระจกหน้าต่างกุฏิเนี่ยมันสั่น
แล้วก็ไม่ใช่แค่เพลงอย่างเดียวนะคะมีเสียงนักท่องเที่ยว
หญิงชายหัวเราะพูดกันเฮฮาคนไปเที่ยวนะคะ
ท่านก็บอกว่าสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ได้เลย
นอนไม่ได้ตื่นสายไปบินทบาทไม่ทัน

ถ้าเป็นไปได้ย้ายได้ไหมสถานบันเทิง
หรือไม่ก็ขอให้ลดเสียงลงหน่อยค่ะ

มันดังถึงตอนกี่โมงกี่ยามคะ

ตอนนี้ก็มันมีสามสี่ปีห้าปีมาแล้ว

ห่างประมาณสักกี่เมตรครับปู่ครับ ไหน ไอ้ที่มันเสียงดัง ๆ เนี่ย โอ้
ก็ได้ยินทั่วหมดเลยนะวัดมันก็ได้ยิน ทั้งวัดเลยเหรอคะ
ครับห่างจากกุฏิของปู่นี่ประมาณกี่เมตรครับ
นี่ไม่ก็ประมาณนี้มันประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบเมตรได้ไหมคะ

โอ้โหมันไกลเกินไปมันใกล้กันเกินไป ครับ
เสียงเสียงดังก็ส่งผลรบกวนคือไม่ใช่แค่ที่วัดนะคะ
ชาวบ้านเองก็เหมือนกันนะชาวบ้านชุมชนวัดโพธิวรารามเนี่ย
ที่อยู่ใกล้วัดหลังบ้านติดรั้วตลาดแห่งนี้ก็บอกโอ้เสียงเพลงมันดังจนหลังคาบ้านสะเทือนอะ
แล้วทนสภาพรับสภาพแบบนี้มานานอยากให้แก้ไขลดเสียงลงหน่อยค่ะ
หลังคากระดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่นั่นล่ะจ้ะ
ดังหลายส่ำใด เสียงดังส่ำใดมันก็แล้ว
แต่มื้อแหมค่ะ จ้ะแต่ว่าถ้าถึงเวลาก็คือมันปิดจังสิไหมคะ ส่วนมากเสียงมันจะเริ่มดังตั้งแต่กี่ทุ่มครับ อ่าประมาณสองทุ่มเนาะยาย ประมาณสองทุ่มนี่แหละค่ะสองทุ่มหกทุ่มก็ปิด ก็อยากให้ให้ให้เบาๆลงสิไหมคะ ตาคิดอีกแบบหนึ่งก็คือถ้ามาหากิน
ก็ด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะ
ก็อยากจะให้คิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ
เปิดเพลงก็โอเคเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นสถานบันเทิง
แต่ว่าก็ขอช่วยเบาลงนิดนึงได้ไหมนะคะ
ก็ปรากฏว่าตรงจุดนั้นมันเป็นการแบบเหมือนกับเปิดพื้นที่ให้เช่าอะค่ะ
มีทั้งสถานบริการขนาดใหญ่ขนาดเล็ก
มีบริการนักท่องเที่ยวกลางคืนอยู่หลายร้านเลย
แล้วก็ไปเห็นร้านที่เล่นดนตรีสด
ซึ่งตรงนี้จะเป็นร้านใหญ่สองร้าน

นี่ก็ไปตอนกลางวันนะคะทีมข่าวไปดู

แล้วก็โรงเรียนแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง

ทีนี้มันก็ดังถึงขั้นที่กุฏิสะเทือน
หลังคาบ้านสะเทือนมันก็เป็นไปได้นะคะ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ในท้องที่นะคะ
ตำรวจชุดเฉพาะกิจกรมการปกครอง
ช่วยลงมาเป็นสื่อกลางให้หน่อยนะคะ
เผื่อว่าจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ